สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
เอาล่ะกลับมาเจอกันอย่างนี้สดใหม่ให้

ชุดเต็มเลยนะข้างในคืออุปการะคุณจากคุณแม่มด

วันนี้คุณแม่ม้านำเสื้อผ้าซีซั่นที่ผ่านมามานำเสนอค่ะ

แม่มณี กี่วันแล้วไม่จบครับยังไม่จบ
ตอนแรกว่าจะหยุดจะหยุดจะหยุดเล่าเรื่องมันก็มีข่าว
มันเป็นการขยายผลจากทางคุณตำรวจไงคะ
สรุปแล้วคำถามวันนี้มันจะท้องไม่ท้องเอาละรู้แล้วไม่ท้อง
คือแม่มณีเล่นเล่นข่าวเป็นอะ เอาตรงๆนางเล่นข่าวเป็นจริงๆ

ก็นางก่อนเข้าห้องขังเฮ้ยพรุ่งนี้ไปซื้อที่ตรวจท้องมาให้หน่อย
พูดให้ทุกคนได้ยินทุกคนก็เลยไปคิดว่านางท้อง
พักนางก็ออกมาบอกว่านางตรวจแล้วด้วยไอ้เครื่องตรวจ ปรากฏว่าสองเดือน

เมื่อวานนี้ตำรวจว่าท้องเหรอกรมราชธรรมก็เลยพาไปตรวจหน่อย

นางก็ไม่ไปบอกให้ไปตรวจซ้ำที่แบบว่าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นางก็ไม่ไป

ไม่ประกันตัวด้วยเหรอพี่ม้า ประกัน โอ้ยประกันไปทำ

หนึ่งพันสามร้อยล้านแล้วอะ เอาไปลงทุนจริงๆนั่นแหละ
เปล่าไหมคือลงทุนอะฉันเต็มที่ลงทุนที่แบบว่ามาทำ

ทำรายการบ้าๆบอๆฉันว่าหมดไปไม่ต่ำกว่าห้าล้าน อืม

อะไรว่าปกติแบบว่าเริ่มเริ่มเล่นได้ครึ่งหนึ่งเหรอ ที่ไหนอะช่วยบอกฉันหน่อยสิ ตั้งตั้งแต่เกิด หนังเขาให้อย่างนั้นอยู่แล้ว เล่นหนัง
แล้วไงเขาไม่กังวลคุณแม่ ของมดนี่กว่าจะดิวได้ดิวอีกนะดิวได้ดิวอีกนะ

ไม่ดีด้วย เล่นก็ไม่ดี อะไรนะ
คือเป็นหนังจำกัดคนดูเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่จำกัดอายุจำคนดูนะครับ
ปรากฏว่าก็ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยหายไปไหนหมด
คนเขาก็ถามกันแต่วันนี้แน่นอนเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเนี่ย
เขาก็นำหมายสารเนี่ยไปจับกลุ่มนะฮะนางทวรรรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
ดูสิแม่มาแม่แม่ของเดียเพิ่งสี่สิบเจ็ดเหมือนกันเนาะ ฮะ เอามา
แม่ของเดียหรือแม่มณีเนี่ยในข้อหา
ร่วมกันยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

โดยในในเทศบาลนครอุดรธานีเมืองที่อุดรนั่นแหละ
เมื่อเจ้าหน้าที่ ตำรวจ นำหมายไปถึงปุ๊บนาง เป็นลม เอาเป็น ลม ทำไมอะ
พี่นางน้ำตาคลอเลย โดยเบื้องต้นเนี่ยบอกว่า ทำไมเป็นลม
แต่อันนี้ก็จริงเหมือนผัวเด็กอะ
ผัวเด็กอายุยี่สิบเขาก็พูดเหมือนอย่างนี้เลยว่า
คือไอเดียหรือแม่มณี เป็นคนจัดการทุกอย่าง
เป็นคนที่บอกอ้าวสมมุติวันนี้แม่

ผัวก็ไปเปิดสมุดบัญชีให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สรุปทั้งแม่ทั้งผัวไม่รู้เรื่องเลยว่าแม่มณีเนี่ย
ทำกลงอะไรอย่างนี้ไม่รู้เลยเหรอ
ก็เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนั้น ก็อาจจะทำตาม
พอมารู้ปั๊บก็เลยอารมณ์ใส่อย่างนั้นเป็นต้น
ก็นึกว่าลูกทำธุรกิจปกติ
กคือลูกสาวเนี่ย โกหกได้ถึงครอบครัวตัวเองเลยเนาะ
ลูกสาวขอให้ตนช่วยเปิดบัญชีให้หน่อย
บอกว่าอยากจะไปทำธุระจึงยอมช่วยเหลือ
ก็คือแม่ลูกกันแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจกำลังควบคุมขึ้นตัว
ปรากฏว่าความดันสูง เกิดหมดสติล้มไปเลยฮะพับกองกับ เป็นลม
พื้นเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องเข้าไปอุ้มแล้วก็ประคองตัวขึ้นไป รถ
นำไปส่งโรงพยาบาลต่ออีกครับทางด้านตำรวจผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีนะฮะเปิดเผยว่าในการปฏิบัติ
เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยต้องควบคุมตัวอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เมื่อผู้ต้องหาเนี่ยเกิดอาการป่วยกระทันหันอย่างแรกคือ
ยังไม่ต้องอะไรรีบเอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนช่วยเหลือตัวเองก่อน
เรื่องอื่นค่อยว่ากันเพราะชีวิตคนสำคัญกว่า
อันนี้ก็ถูกต้อง จากนั้นก็ดำเนินการขั้นต่อไปแล้ว นี่ก็เอาไปแล้ว
อันนี้คือเรื่อง นี่แม่มณีนี่เป็นคนที่มีกรรมเยอะนะ
ทำไมอะ กับแม่ยังอย่างนี้เลยอะยังทำได้แต่ฉันว่ารอด
ทำไมรอด แม่มณีไม่น่ารอด ยังไงก็ไม่รอด แบ็คดี ไม่น่ารอด
เอาอาวุธสั่นใหญ่เลยแม่เอ้ย ชีวิต นะฮะ แม่ความดันอะ
ไม่รู้ว่าพี่ม้าว่าแม่เขามีแบบความดันหรือเปล่า
เป็นลมแม่ก็มีพูด ว่า ลองไปฟังไหมฮะ
ก่อนเป็นลมแม่พูดว่าอะไรลองไปฟังฮะ
ได้ร่วมกับลูกสาวครับพฤติกรรม โอนโอนเงินไหมฮะ
แม่ไม่รู้เห็นทุกอย่าง อืม แล้วแล้วที่ผ่านมาแม่เอาเงินจากไหน
ที่โอนให้คนอื่นหลายแสนหลายล้านอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือว่าเขาให้แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระ
แม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว
ก็ต้องแล้วแต่ เพราะแม่ไม่ได้รู้เห็นอะไร ไม่เป็นไรครับ
แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูกแม่ก็พูดไม่ได้ ใจเย็นนะฮะอย่างนี้นะครับ
การโอนเงินออกไปอันนี้เขาสั่งเองหรือว่าคุณแม่โอนเองเนี่ยค่ะ
สั่งเขาเขาเอาไปโอนเองค่ะเขาโทรศัพท์แม่ไป ครับ
ตำรวจหญิงเชิญเลยครับตำรวจหญิง แสดงว่าแม่อยู่กับเขาในช่วงเวลา
วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ แม่ไม่ขอให้ปากคำ
คำอธิบายของแม่เขาคือลูกก็พาแม่ไปเปิดบัญชีที่
ธนาคาร เปิดปุ๊บมันก็จะได้รหัสมาถูก ธนาคาร

ครั้งหนึ่งมัมเคยสัมภาษณ์

พาดาราผู้ชายไปแล้วก็อยากใช้ชื่อนี้มากแม่มณีหนีเที่ยว
แม่วันนั้น สองคนรอดไป หนึ่งอีตุมตามแม่มณีติดต่อตุมตามมาแล้วนะ
อีตุ้มตามหนึ่งรอดไปสองอีอาร์ตพระสุดรอดไปแม่มณีหนีเที่ยวไปก่อนไง
ถ้าอย่างนั้นสองพระเอกนี้ก็ได้ต้องไปหนีเที่ยวกับเขาด้วย
ปรากฏว่า หลังจากที่เขาบอกว่ายี่สิบสามตุลาคมเนี่ย
มันเริ่มมีแบบว่าเขาโครงว่าเฮ้ยมันเรื่องราวมันเกิดไม่ดีขึ้นแล้วเนี่ย
เริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น ตอนนั้นอยู่เกาะเสม็ด
เขาอยู่เกาะเสม็ดกันฮะสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าเห็นสิ่งที่
ผู้จัดการบอกเห็นที่เดียหรือแม่มณีครับ
คือโอนเงินจากโทรศัพท์มือถือเยอะมาก โอนแบบโอนโอนโอน เดี๋ยวโอน เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอน
เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนคือแต่ก็อย่างรู้ว่า มันโอนเยอะอะโอนเยอะมาก
ไม่รู้ว่าโอนไปทำอะไร ไม่รู้โอนไปทำอะไรแต่โอนจากมือถืออะใช่
ซึ่งมีผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือผู้จัดการเขาที่ชื่อเบียร์
แต่วันหนึ่งเขาบอกให้โอนไม่ได้มันอันลิมิตเหรอ?
ใช่แต่หมายถึงถ้ามุติเขามีห้าโทรศัพท์อะเขาใช้เขาอะ
สมมุติมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขาแฟนยี่สิบคนหนึ่งกับเขาแล้ว
เขาแม่เขาอีกล่ะ ของเขาก็ได้สักสองอัน
ถูกก็สอง ล้าน ก็วันละประมาณ ล้านหนึ่งเก้าเก้าแสนอะแต่มันได้สามแสน
มันมีวันห้าบัญชีแล้วบางทีเขาเขาไปกดเขาเรียกว่าอะไรครับไปกดแบบบัตรด้วยนะคะ
แล้วทำไมแบบธุรกิจธุรกิจแบบทุจริตแบบนี้ทำไมแบบว่าแบงค์มันยอมผ่านสามแสน ต่อวัน ของฉันนี่นะ เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ไงว่า
จะขอสามแสนอู้ยากเข็นมาก ฉันน่ะบริสุทธิ์ พี่ม้าแต่เดี๋ยวนี้โอนเขาสามารถได้ได้ถึงหนึ่งล้านแล้วนะ พี่เขาโอนเป็นล้านกันแล้วนะเอาไม่

แต่ว่าลูกสาวเนี่ยเอาชื่อไปเปิดแบงค์นะ
แต่ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าความจริงหรือเปล่า

ก็คือตัวผัวเขาผัวเด็กยี่สิบอะถูกต้องไหม
กับอีกคนนึงที่กำลังจะโดนหมายสารก็คือแม่

เขาก็ต้องสาวหมดแล้วคุณแม่คนใกล้ชิดถูกไหมล่ะ
เขาก็คงจะดูจากเหตุการณ์ว่ามีการโอนเงินกันยังไง

ถ้าส่วนนี้ถูกต้องก็กลับไป

ต้องใช่ก็ต้องยึดเก็บไว้ก่อน

มีการเงินไปอยู่ในปั๊มน้ำมันว่ะ

คือยังไงคือไปซื้อธุรกิจปั๊มน้ำมันไว้หรือว่า

เขาเหมือนแบบว่ามีการโอนไปให้เจ้าของปั๊มน้ำมัน

แต่เขาก็รู้ว่าเงินที่แม่มณีเอามาซื้อบ้าน

ทรัพย์สินแล้วที่ยึดได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบล้าน

เขาบอกเจ็ดสิบแปดสิบล้านที่ตอนนี้เป็นตัวเลขขึ้นมา
แต่ตอนนี้ผู้เสียหายคาดว่าน่าจะเกิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทแล้ว

เห็นไหมตัวจริงของเขาอะ

ไม่ใช่แต่งหน้าคนแต่งหน้าผิดไงเธอนึกออกป่ะ

เคยมีดารามาพูดพี่ว่านางตัวจริงนางสวยเคยพูดป่ะ

บอกว่านี่เจ้าของรายการน่ากินมากเลย

แต่ช่างแต่งหน้าคนนี้ควรจะได้รับรางวัลนะเธอ

แต่งหน้าให้แก่ยอดเยี่ยมหมดไปอยู่ทำเอฟเฟคบทแม่บทอะไรอย่างนี้

แต่ดูนางก็ดูอ้วนขึ้นนะตอนระยะหลังอะ

ไม่รู้เห็นในภาพเคลื่อนไหวล่าสุดอะ

ในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยบัญชีของแม่ใช่ไหมคะ
มีการถอนไป หกสิบจุดห้า ล้านบาท

และช่วงบ่ายในวันเดียวกันนั้นก็มีการถอนไปอีกหนึ่งล้านบาท

ปัจจุบันเงินคงเหลือในบัญชี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท

ใจเหรือว่าเงินเนี่ยอยู่ๆเข้ามาอยู่ นี่ฉันก็โง่นะแต่ฉันก็ต้องแบบเอะใจคืออะไรอะมันมาได้ยังไงอะมันมาจากไหนอะ แม่ไม่เห็นบัญชีไง ใช่ไง แม่ไม่เห็นบัญชี เราเก็บไว้ไง แม่ไม่เห็นบัญชี
ให้แม่ไปเปิดไว้เฉยๆแล้วก็ แม่มณีก็เอาบัญชีของแม่ เก็บไว้ไงอืม ถูก ถ้า สมมติหรือแม่ ก็อาจจะรู้เราก็ไม่รู้ นึกออกป่ะแต่ก็คือเบื้องต้นสิ่งที่เขาปฏิเสธมาน่ะคือลูกสาวเอาชื่อไปเปิดบัญชี แม่ เป็นลมความดัน สูง คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าแต่ใช่เพราะแม่เป็นลม อยู่ เพราะตอนนี้ความดันสูงถึงสองร้อยยี่สิบ ถูก ไม่อยากจะเชื่อโห ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นลมนี่ยะ
แม่เป็นความดันอยู่แล้ว ก็มันกินดีอยู่ดีมันถึงได้เป็นความดัน
ตายแล้ว ไป เอาข่าว ก็มันลูกมันก็บำรุงบำเลอให้แม่มันกินขนาดนั้น
มันถึงได้เป็นความดัน คือเขาเขาเจอเรื่องสะเทือนใจพี่ม้า
ความดันมันก็เลยขึ้นไง ไม่จริงเหรอ ไม่จริง เออคนเป็นความดัน
นี่มันยังอยู่ดีกินดีหมดน่ะเส้นเลือดมันเอาไปอุดตัน ยังไงนะ
แล้วพี่ม้าพี่ม้าพี่ม้าความดันขึ้นไหมมันไม่ขึ้นเลย

ทราบค่ะ ทำไมที่อย่างนี้ถ่ายคลิปแอปอะ จะลง story ซะหน่อย นี่เขาบอกเนี่ย
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องทำงานควบคู่กับเรื่องมนุษยธรรม
ในเมื่อผู้ต้องหาไม่สบายเราก็ต้องช่วยกันรักษาให้ปลอดภัยที่สุดก่อน
อันนี้ก็ถูกต้องแล้วไงไม่ได้ผิดอะไรเลย
ก็ถูกต้องแล้วไง แต่ที่เราพูดก่อนหน้านี้จ้ะ ก็ไปเส้นทางอื่นก่อนเพราะ
ก่อนที่นางจะมาเป็นลมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
เหรออ้าวก็นั่นแหละความดันสูงแล้วมึงส่วนบัญชีไม่รู้เรื่องเลย
ก็บอกว่าแม่เขาไม่รู้เรื่องบัญชีอยู่ที่แม่มณีไง
เออเขาอาจจะแค่แบบแม่ไปเปิดบัญชีหน่อยหนูจะไปทำธุระ
หลังจากนั้นเสร็จก็ไม่รู้เรื่อง ก็ไม่รู้เลยเหรอว่าตัวเองมีสมุดบัญชี
รู้แต่แต่ไม่เคยดูยอดเงินไง เพราะปัจจุบันยอดเงิน เหลือ รู้แต่ว่าไม่ เคย เห็น เออกูถามคำมึงเป็นแม่ได้ไง เออกูถามคำมึงเป็นแม่ได้ไง แต่ ไม่เคยดูยอดเงินนะฮะอืมเอ้า ก็แม่เขา ไม่รู้ เช้าเช้าอ่านข่าวตอบพอแล้วแม่มณีไม่ใช่ญาติเราจบ เออ ตำรวจจ่อออกหมายเรียกเจ๊ม้านะครับผม ไม่ฮะอัน นี้ไม่ใช่แก๊งรีดลิขสิทธิ์ครับผม ทราบข้อกล่าวหาเหยื่อโผล่แน่นโรงพักนะครับ จากกรณีใช่แล้วฮะ อ้าวเหรอ ไป ไหนอะ ทำไมอะ เออจริงวันนี้หนักเกินนะกับไอ้ลายสตรอเบอรี่บนเครื่องปั้นดินเผาที่เราไปเห็น
ตามเราก็ไปจับเขาอะ ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่แล้วเนาะ นะครับผมจากกรณีน้องอ้อมนะครับเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเอง
ถูกตัวแทนลิขสิทธิ์นะฮะดำเนินการล่อซื้อจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
หลังประดิษฐ์กระทงขายนะครับผมโดยติดรูปตัวการ์ตูนดังอย่างคุมะนะครับ
แล้วก็แมวกาฟิลพร้อมเรียกเงินค่าปรับประมาณห้าหมื่นบาทครับ
เพื่อเป็นการไกลเกลี่ยต่อมาบริษัทเนี่ยในตัวแทนฐานะลิขสิทธิ์เนี่ย
แจ้งว่าไม่ได้มอบหมายให้ผู้ใดเนี่ยทำการจับลิขสิทธิ์ผิดกฎหมาย
ทำให้มีผู้ที่ถูกเป็นเหยื่อเนี่ยเดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจเป็นจำนวนมาก
ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมล่าสุดครับวันนี้ครับ
ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมานะครับผู้เสียหายจากการถูกเรียกค่าปรับลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ
กับกลุ่มคนที่แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ลายการ์ตูนค่าปรับนะครับ
ในฐานะกันโชคทรัพย์ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียหายกว่าสามสิบรายครับ
สามสิบรายฮะ ที่ไปขูดรีดลิขสิทธิ์เขากับคนจนเนี่ยนะ
ค่อยขูดไปเรื่อยขูดไปเรื่อยจนออกมา คนละ แสนห้า คนละห้าพันหกพัน
ความจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่ากรณีของน้องวัย สิบห้า ปีนั้นเนี่ยได้มีการแจ้งความแล้วตั้งแต่

ส่วนวันนี้ใครพิสูจน์ว่านะครับเป็นผู้เสียหายจริง
ก็จะเริ่มแจ้งความได้ทันทีครับ

คนที่เขาโดนพาดพิงคือเอาง่ายไปจับลิขส่งลิขสิทธิ์

คุณเช็คเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยว่าผมไปล้อซื้อหรืออะไรไหม
การที่การทำซื้อเขาตรวจสอบเป็นรายเดือนก่อน
ที่จะมาตั้งแต่วันที่น้องเขาลงโปรไฟล์ตั้งแต่วันที่สิบ
แล้วมีคนส่องเฟสเขาดูว่าโอเคจะจำหน่ายจริง

พอจอยงานปุ๊บเขาก็ถามพี่ตัวนี้ละเมิดลิขสิทธิ์พี่ไหม
เขาทำซ้ำขึ้นมาผิดผิดของพี่ไหม

ถ้าผิดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ผมก็แคปหน้าออกมา
ผมไม่ได้ไปสั่งจองไม่ได้สั่งซื้อ
ดูในรูปโปรไฟล์แต่ละคนที่ทำมันไม่ใช่
ผมเป็นคนที่พูดจริงแต่ถ้าตอนนี้ผมถึงออกมา

ตัวนั้นจริงเพชรเนี่ยผมจะพูดได้เดี๋ยว
เพราะเขาทำงานกับอีกบริษัทหนึ่ง
แต่คือบริษัทของเขาจะจอยกันว่าพี่มีตัวนี้ของพี่ไหม

เราก็จอยงานกันมาแต่เรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้สนใจ
ผมสนใจว่าแต่

มันเกิดจากกระทงของเด็กอายุสิบห้า

แล้วปรากฏว่าไปจับเด็ก

เขาบอกว่าเคยเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทลิขสิทธิ์นี้

ว่าเขาเคยเป็นฟรีแลนซ์แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานที่บริษัทนี้เรียบร้อยแล้ว
มันมีแบ่งลิขสิทธิ์พงลิขสิทธิ์เพลงใครเปิดเพลงเปิดเพลิง
จริงแล้วทุกวันนี้มันมีนะ หรือว่า ถูก หรือว่าเป็นแนวที่บอก
แม่ประมาณว่าใครจับได้ก็ได้ส่วนแบ่งเพิ่มแบบว่าได้ค่าเปอร์เซ็นต์ไป
เหมือนทำผลงานอะ ว่า แต่ไม่แต่เครื่องปั้นดินเผาของชาวบ้านที่วาดเป็นสตรอเบอรี่

ตอนนี้ยิ่งใหญ่แล้วประวัติโคนก็กลัว
กันหมดว่าวาดอะไรออกมาก็จะเป็นเหมือนการ์ตูนเขาหรือเปล่า

คนที่วาดเนี่ยผู้ก่อตั้งเขามีอยู่สองคน

บางคนก็เลยเข้าใจผิดว่าสามารถที่จะเอามาใช้ได้แล้ว

เขาบอกว่ายังไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะ

นี่นะคนไทยเก่งไหมตั้งแต่เรื่องของแม่มณีนี่นะเก่งเนอะ
แล้วก็เรื่องของอีเนี่ยกระทงกระเทิงอะไรเนี่ยนะก็เก่งนะ
มันเก่งไปในทางนี้นะจนทางเร็วเนี่ยเก่งนะ

คนไทยนะมีทักษะการพูดภาษาอังกฤษได้แย่ที่สุดในโลก

ณตอนนี้นะถ้าเราจะพูดกันนะ
เออ ก็ดีแต่แค่นี้แหละพอมันประโยคยาวมาแล้วแกเออ
ครับผมรีบสะกดมันไม่ทันเลยนะครับผม
เชียร์ไป เขาบอกอย่างนี้ว่า
ได้เผยข้อมูลเนี่ยการจัดอันดับทักษะด้านภาษาอังกฤษเนี่ย
จากกลุ่มประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
อย่างเช่นบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
ถูกไหมเป็นภาษาราชการ
เราไม่ไปพูดถึงซิงคโปร์หรือว่าอินโด

ประจำปีของ สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาพบว่า
ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้เป็นอันดับ

เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ อ่านี่ไงภาษาอังกฤษยอดเยี่ยม ต้องให้อีโกะมาอีกคนหนึ่งนะ oh my god my god เนาะ Oh my gosh. ไม่ต้อง
ส่วนประเทศไทยอยู่ในลำดับที่
เจ็ดสิบสี่ จาก หนึ่งร้อย ประเทศ
แต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เป็นระดับหนึ่ง อ่าแต่
สำหรับอันดับในปีนี้ของไทยเนี่ยนะ
ซึ่งอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสี่เนี่ยก็มาจากหนึ่งร้อยประเทศอย่างที่บอกไป
เพราะว่าเขาระบุว่าอยู่ในลำดับที่เรียกว่าต่ำมาก
ร่วงนะฮะต่อเนื่องกันมาสามปีแล้วอะ
จากเมื่อปี สิบแปด นะ อยู่ในอันดับที่ หกสิบสี่ จาก แปดสิบแปด ประเทศนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพอปีหนึ่งเจ็ดเทิบมาอีกเนี่ยนะ
ก็มาอยู่ที่อันดับห้าสิบสามจากแปดสิบประเทศ
ซึ่งไม่ใช่จากร้อยซึ่งก็แย่นะนะอัน นี้ก็เรียกว่าต่ำแล้ว โอเคครับ
เมื่อเทียบกับประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นซิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย
ฟิลิปปินส์เก่งอยู่แล้ว ฟิลิปปินส์ได้อยู่แล้วสิ
ม่าก็ดีกับไทย มโนมโนไม่ดีอยู่ในอันดับที่ห้านะ
อย่างซิงคโปร์เขาอยู่ในอันดับที่ห้าของโลก
ส่วนในอาเซียนเนี่ยนะเขาจะมีอันดับสูงกว่าไทยเนี่ยนะ
นั่นก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่ง ฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ยี่สิบ ฟิลิปปินส์ดีอยู่ แล้วครับ
มาเลเซียมาเลเซียอยู่ในอันดับที่ยี่สิบหก ครับผม
แล้วก็เวียดนาม อยู่ในอันดับที่ห้าสิบสองใช่ เวียดนามเออใช่
แต่เวียดนามเนี่ยเขาดีกว่าอย่างหนึ่งคือเขาพูดภาษาฝรั่งเศสเป็นเป็นเป็นหลัก
คือเขาพูดภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเลย
เพราะว่าทุกคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือพอฝรั่งเศสมันเข้าไปแบบว่าเป็นยึดเป็นเมืองขึ้นใช่ไหม
ทุกคนก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ต้องไปเรียนในประเทศ ฝรั่งเศส
หลังจากที่ไปต่อมัธยม แล้วหรือมหาวิทยาลัย ก็เลย ได้ไป ฮะ ที่ ฟลอ ครับ
อินโดนีเซียอินโดนีเซียก็จะอยู่ที่อันดับที่หกสิบ
ค่ะ เมียนมา เมียนมา แปดสิบหก ซึ่งแย่มาก อ๋อน้อยกว่าเรา

ก็น้อยกว่าเราอยู่ดี คือต่ำมากอันนี้เรียกว่าต่ำมาก
คือเราจะสังเกตได้ว่าอย่างสมมุติว่าเราไปพม่าเนี่ย
หรือไปกัมพูชาเนี่ยเขาแทบจะไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลยน้อยมาก

ภาษาอังกฤษของคนไทยเนี่ยนะมันแบ่งแยกในลักษณะแบบนี้ ในประเทศตัวเราเองเนี่ยนะมันจะแยกเป็นมีภาคกลางภาคเหนือ
สามารถเนี่ยนะทางภาษาอังกฤษเนี่ยสูงกว่าภาคกลางกับภาคเหนือนะภาษาอังกฤษเนี่ยสูงกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคใต้ อืม
เก๋ไหม ดีกว่า ใช่นะแล้วก็คือดีกว่าเล็กน้อยด้วยนะไม่ได้ว่าดีกว่าเยอะดีกว่าเล็กน้อยกรุงเทพเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทักษะภาษาอังกฤษมากที่สุดของประเทศ แน่นอน คือกลางกับเหนือเราเนี่ยภาษาดีกว่า อีสานกับใต้ แน่นอน ก็มันเป็นศูนย์กลาง
ใช่ แต่อีสานน่าจะได้เยอะเนอะ อืมมันได้แบบอย่างนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ I I stand at the south พะผ่าไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ โอเค Be careful be careful.

ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่เป็นภาษาของบ้านเรานะ

มันก็น่าจะเป็นภาษาที่เรียกว่าเป็นภาษาสากลที่ต้องใช้ได้

แต่จริงตัวคุณแม่มานี่เขาไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเป็นระดับหนึ่ง

อะไรนะ

โอเคเมื่อก่อนเราเคยเรียนเทนต์อะไรกันเห็นไหม

ทุกวันนี้คุณแค่เข้าแอปพลิเคชันให้เป็น

เป็นเรื่องราวนาทีระทึกนะครับ
ช่วงนี้ข่าวผู้ต้องหาเนี่ยแหกแหกขัง

เกิดขึ้นที่ระยองนั่นเองครับผมนะ

หกห้องขังตำรวจปิดเมืองระยองไล่ล่านะครับ

ภูมิกับสถานีตำรวจภูทรนิคมพัฒนาระยองนะครับ

ประกอบด้วยนายปริญญาชาติไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็นายเรวัตโฆษศาลอายุสามสิบเอ็ดปี

ก่อนถูกนำตัวนะฮะเข้าห้องขังนะครับ

ญาติเนี่ยของผู้ต้องหาเนี่ยทั้งสองคนได้นำอาหารมาเยี่ยม

ผู้ต้องหาทั้งสองก็ดันประตูอย่างแรงครับ
ก่อนจะวิ่งออกมาลากล็อกคอสิบเวร
ไว้นะครับผมแล้ววิ่งหนีไปกับความมืดหน้า สถานีตำรวจทันทีครับ เก่งจริงๆ
ดาบตำรวจสำรวยเปิดเผยว่าตนไม่ได้พกอาวุธ
และไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยสองผู้ต้องหาเนี่ย
ใช้แรงผลักประตูแล้วก็ตรงดึงเข้าที่คอเสื้อแล้วก็ล็อกคอพยายามต่อสู้
อย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถต้านแรงของสองผู้ต้องหาได้
ทั้งคู่จึงหลบหนีไปได้ครับเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจ
กระจายกำลังไปทั่วพื้นที่แล้วก็สกัดตามเส้นทาง
ที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะหลบหนีนะครับแต่ก็ยังไม่พบตัว
เบื้องต้นคาดยังคงหลบอยู่ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับผม
และเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยสองคนร้ายเนี่ย
เป็นคนในพื้นที่จึงคาดว่ายังกบดานเพื่อที่จะ
หลบหนีออกนอกนอกพื้นที่ต่อไปนั่นเองฮะ เนาะ อันนี้ เออ

เรื่องสารที่เราเล่าให้ฟัง

ยังฮะที่หนีออกจากศาล

กลัวเมียจะไปคลอดในคุกเมียก็ไม่ได้ท้องนะ

แล้วไม่ผลักเลยไม่โดน อ่าถัก ปรากฏว่าไม่แต่ก็คือ
เอาจริงก็คือแค่ชีพจรยังไม่ดับ

โอเค นะครับผมตรงนี้นะต้องตามกันต่อแล้วกัน อืม

เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวช่วยทำความสะอาดเสื้อผ้าค่ะ นะ โอ้ดีฮะ
ถ้าเราที่จะเลือกใช้ของที่ดีมีคุณภาพ
เวลาที่เราแล้วก็ครอบครัวสวมใส่เสื้อผ้า
ก็จะต้องช่วยมันจะช่วยทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี
วันนี้เราก็เลยนำเสนอผลิตภัณฑ์อันนี้เลยนะคะที่อยู่ด้าน นี่ไง Smart นี่ฮะ
ถูกต้องนะคะซักผ้าสะอาด
ทำลายต้นต่อที่ก่อให้เกิดกลิ่นอับชื้นขจัดคราบฝังแน่นพร้อมกับการดูแล
ลึกถึงเส้นใหญ่ผ้าก็ทำให้ผ้าคงไว้แต่ความหอม
สะอาดสดชื่น ใช้ได้ทั้งผ้าขาวแล้วก็ผ้าสี ครับ
สามารถดูแลทุกชุดโปรดของคุณนะคะได้อย่างทุกทุกทุกครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ
ด้วยปริมาณฟองที่พอเหมาะฮะจึงทำให้ล้างออกง่ายช่วยขจัดคราบสกปรกได้เร็ว
ประหยัดเวลาในการซักได้มากขึ้น เหมาะกับการซักเครื่องแล้วก็ซักมือ ฮะ
เพราะว่าช่วยถนอมมือด้วยแล้วก็ไม่มีคราบเหนียวติดมือหลังซักอีกด้วยนะฮะ
สมาร์ทผลิตภัณฑ์ซักผ้ามีสองสูตรให้เลือกคือสีชมพู
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ
ช่วงหน้านี่นะคะก็มีแม่นี่นะแม่ กุ้มใจกับลูกสาวมากเลย ไม่มีผัวสักทีสามสิบแล้ว ทำไม ทำไมอะ
มันสั้นก็เอาไม้ฟาดพุเลย ต้องไปมีผัว จริงเหรอ อยากให้ลูกมีผัว
ทำไมไม่มีคนจีนทำไมมันไม่เอากูไปเป็นลูกมันต้องฟาดกูนะ เลิกมีสักทีได้ไหม
ช่วงนี้คนอวดผัว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมครับช่วง
ไปกันที่นี่ดีกว่า อันนี้เป็นคลิปที่มีคนแชร์เยอะที่สุดพี่
พี่เช้าเอ้ยเขาบอกว่าทุกวันนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ถูกพี่ม้าพาไปชิมไวน์ไหมครับ ไปถึงฟรองก์ฝรั่งเศสเลย อ้าววิ
แต่ไม่ต้องไปถึงนู่นนะครับไปที่โคราชพอ
โคราช ไวน์ไทยอร่อยนะ เดี๋ยวนี้ใช้ได้เลยเหรอ ใช่แล้ว
ถูกนะครับผมมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับชื่อว่าโคราช Next Step นะครับผม
ได้นำคลิปวิดีโอกล้องกล้องวงจรปิดนะฮะโพสต์ลงโลกโซเชียลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่
เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถึงพฤติกรรมของชายคนหนึ่งครับกำลังเปิดขวดขวดเหล้า
แล้วก็ขวดวายที่วางจำหน่ายอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
สาขาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ตอนยังไม่จ่ายตังค์เหรอ เปิดครับปบ

เพื่อชิมรสชาติของเหล้าแล้วก็วายแต่ละชนิดครับ

โดยคลิปดังกล่าวสังเกตว่านะฮะ
ชายคนดังกล่าวได้เดินเลือกดูเหล้าที่มียี่ห้อดัง
หลังจากถูกใจเหล้าชนิดดังกล่าวแล้วเนี่ย
ก็เปิดฝายกดื่มกินเพื่อชิมรสชาติครับ
ก่อนที่จะเดินเปิดขวดเหล้าแล้วก็ขวดวาย
ชิมรสชาติทีละขวดทีละขวด

แม่อันนี้ดีจังเลยผมชอบไหนลองเทสหน่อยสิ

แล้วแล้วดูคนคนนั้นเขาจะมาช้อปปิ้งเขาจะยืน

ยืนช็อกอยู่ เดี๋ยวดูว่าสุดท้ายจะจบยังไง

ไม่ก็มีคนอยู่ตรงนั้นไอ้โทรข้างหลังก็งงงนั่นน่ะ

ก็เดินด้อมมองครับเหมือนจะซื้อนะฮะ

ชิมอีกฮะยังไม่พอครับชิมอีก นี่ฮะไม่แน่ใจครับ ชิมไปตรงนี้ กี่ขวดแล้วน่ะ

นะครับผมพอถูกใจเสร็จ เอาขวดเล็กครับผมครับผม

เดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้น
โดยค่าเสียหายในการชิมเหล้าและวายในครั้งนี้เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ
เพื่อให้มาชดใช้ค่าเสียหายในการชิมเหล้าเทส
แล้วก็วายในห้างทั้งหมดล่าสุดเจ้าที่ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็ได้นำตัวมาสอบสวนแต่พบว่าเป็นผู้สติไม่สมประกอบอ๋อโอเค
นี่ไงล่ะ จึงส่งเข้านะครับบำบัดอาการที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา
ส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการเจรจาระหว่างผู้เสียหายกับทางญาติของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็พันกว่าบาท แต่โอเค ก็พันกว่าบาทเองโถมันก็ไม่รู้ว่าวายแบบว่า
แล้วก็ไม่ได้มีความผิดหรอก เหล้ากุ๊กกูอะ ถ้าชิมขวดแพงไปก็นี่เป็นเรื่อง
ไม่มีขวดแพงไม่ได้วางอยู่อย่างนี้ขวดแพงต้องเข้าไปอยู่ในตู้
แล้วก็มีกุญแจล็อก เนี่ยวีด้วย โอ้ยคนอวดผัว อาวี
เขาบอกเดี๋ยวแฟนเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิด อ๋อเหรอ บ้าบอ
มีรายงานว่าเกิดเหตุรุนแรงมากในครอบครัวหนึ่งนะคะในประเทศจีน
มีหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยได้ไปแจ้งความ ครับ
จับแม่ตัวเอง บอกว่า แม่ ว่าเอามาเอามาเอามา อ้าว แม่ ตี
เหล็กตีว่าดูดิ นี่เลยค่ะคุณคะช้ำขนาดนี้มันช้ำ
อันนั้นคือรอยวัดว่ามันแบบว่าโดนยาวจากไหนถึงไหน
ความยาวไหนถึงไหนเนี่ยช้ำถึงขนาดนี้เลยซึ่งก็บางจุดนี่มีเลือดออกด้วย
มีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ตามแขนขา นี่บอกว่าเป็นแม่เลี้ยงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่แม่จริงแม่จริงแม่จริงเดี๋ยวสิจะบอกให้ว่าเพราะอะไร
ทำไมคนจีนก็ถึงได้อย่างนี้นี่ตามขาตามอะไรนี่ก็โดนหมดเลยนะฟาดอย่างนี้เลย
ไม่พอใจลูกสาวตัวเองมาก อายุสามสิบแล้วลือยังไม่แต่งงานหาผัวไม่ได้
ไอ้จ้า อ๋ออ๋อยังยังไม่หาออกเรือนยังไม่ได้ แม่งออกเรือนไม่ได้
เนี่ยก็ได้รับนะคะการโทรแจ้งเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยนางทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดกิจการขายอาหารอยู่
ภาพของอาลินเนี่ยพกรอยช้ำมีเลือดอาบต่างนานา

มันบอกว่าการทำแบบนี้ผิดกฎหมายแต่แม่บอกไม่ผิด
เป็นเพราะว่าลูกว่าไม่มีผัว

ม้าเออก็ลูกเขายังไม่มีผัว
ม้าหงุดหงิดไหมล่ะม้าหงุดหงิดไหมล่ะ

ต้องคอยดูแลลือตลอดเลยสามสิบปีแล้ว
หยุดเถอะพอแล้ว

มาหรือเผาหน่อยนะ

หรืออย่ามาทำเป็นคมเขียวคมแดง
เขาว่าผัวเหรอ อ้าวก็เนี่ยคุณแม่เล่าเหมือนเป็นผัวเลย

มึงไม่ต้องล่อไปล่อมาไม่ตกหลุม

โอ้คุณแม่แสดงได้อยู่แล้ว เอออยากตื่นเต้น เหมือนแบบเด็กอายุยี่สิบไม่เคยเสียตัวโอ๊ย ทางนี้ตื่นเต้นนะทางนู้นตื่นตัว สติค่ะฝึกจิตค่ะ
รู้ตลอดค่ะ เขาเรียกว่ากำหนดรู้ค่ะ อืม ไม่ต้องหัว ไม่ต้องห่วงฮะ เข้าใจไหมฮะจบแล้ว โอ้ย เออก็เดี๋ยวรู้นะ ยุบหนอพองกายุบหนอพองอ่า จ บยัง
ไม่มีอะไรหรอกก็นี่แหละไม่คืออย่างนี้คนจีนเนี่ยคือมันนานเกินไปนะกับการที่แบบว่ามีอายุ
ตั้งสามสิบแล้วเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะ ป่านชะนีแล้ว ลูกควรเป็น
มันควรจะออกเรือนไปแล้วอะนึกออกไหมแล้วมันยังคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย
จะต้องมาสนับสนุนให้คนมีลูกให้คนมีแต่งงานกัน
ที่ประเทศจีนนี้เขามีแบบว่ามันเป็นลานเป็นลานลานหนึ่งที่เขาแบบว่า

แล้วก็มีแบบเหมือนกับเหมือนกับเสพสมบ่มีสมมาลัยไทยรัฐอย่างนั้น
ก็ให้คนไปลงชื่อได้เลยแล้วก็ให้ ให้มันเป็นแบบ
มาแมท มาแมทกันเป็นนันเดทกันได้ ไม่ตอนนี้
คนมันแบบไม่เอาคู่กันเนอะ จริง

คนอยู่ไม่คือคนมันอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้โดยเฉพาะเขาบอกเมืองที่เจริญมากแล้วอย่างนี้

มีอัตราเป็นตัวตัวเองสูง
ญี่ปุ่นอย่างนี้ญี่ปุ่นถึงขนาดยังไงรู้ป่ะ

ก็ซิงคโปร์ไงบอกช่วยมีลูก ช่วยมีลูกกันหน่อย

เพราะอะไรรู้ไหม อายุงานเมื่อก่อนคน

มันจะเปลี่ยนแล้วหกสิบจะไม่เกษียณแล้ว

นี่ไง๕๖๔๖๐แล้วคิดว่าจะ๗แล้วมันยังไม่กระเสียเหล่ะเธอลองคิดดูซิบ

บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่แต่งกันแล้วไม่มีลูกมีเต้าแล้วใช่ไหม

แต่คนก็เป็นตุ๊ดเป็นเกย์กันไปเยอะด้วยนั่นแหละ
ถูกป่ะทอมดี้อะไรก็เยอะกันจริงนะเดี๋ยวนี้
มันก็แบบว่าไม่ค่อยจะอยู่กันยังไงแล้ว

ฉันเห็นดูซิโคมคามโคมคามก็ท้องกันแล้ว งงง เพราะว่าใน ในสังคม

คนมีลูกก็ตอนอายุเยอะกันแล้วถูกไหมล่ะใช่

ไปพูดอย่างนี้ได้ไปพูดกับพวกที่แบบว่ามีอาชีพแบบว่าอีกแบบนึงสิ
มันโครม ช่วยไปพูดหน่อยดิป่ะ ออกมาเป็นภาระ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
พร้อมคณะวันนี้ก็เอ๊ะหลายคนก็อยากจะเจอนายกอยู่ในสภา
แต่นายกเขาบอกวันนี้นายกเขาไปไม่ได้เขาเข้าสภาไม่ได้
เพราะว่าจะต้องเดินทางไปที่เมืองอุบลราชธานีก่อน
แล้วก็เดินทางต่อไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ้มแสงนะฮะตำบลดู
อำเภอราศรีสลัยจังหวัดศรีสะเกษ
น่าดูเลยลุง นะนี่ใส่แว่นดำด้วยเป็นยังไงล่ะ
เท่ไงเท่ ก็วันนี้นายกตู่เนี่ยจะเป็นประธานเปิดอบ
อบนะฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวเปิดโรงอบเมล็ดพันธุ์ข้าว
แล้วก็ทดสอบระบบการคัดคุณภาพข้าว
รวมถึงการพบปะเกษตรกรพร้อมเยี่ยมชมกิจการ การดำเนินงานต่าง

อย่างไรก็ตามคนก็ไม่ได้สนใจหรอกวันนี้นายกไปทำอะไร
คนก็จะดูว่านายกเนี่ยใช้รถอะไร
เลขทะเบียน และเลขทะเบียนอะไรก็แน่นอนก็คือเอาผาด

เห่าหนึ่งเลย โปหนึ่งเลยนะฮะ นี่นี่

โบกไม้โบกมือ นะคนก็แบบโอ้รอดูมา
นายกจะเข้าเพราะว่าถ้าสมมุตินายกเข้าสภาปุ๊บเรตติ้งรายการของสภาจะดีทันทีถูกต้องไหม

นะนี่กชหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ นะไว้เสี่ยงโชคเดือนวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะ ผ่านมา ครับผม แค่นี้ ลองดูนะฮะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกยากคุณแม่ตองขนาด
ไม่ออก หรอกอย่างเงี้ย อ้าวไม่แน่หรอกนะอืมเซอร์ไพรส์ ไม่มีทาง อะอยู่ที่ประเทศจีนอีกได้ไหม เรื่องนี้ดิฉันชอบมากเลยอยาก เอาได้สิ พี่มา
มีกฎหมายแบบนี้ในบ้านเราบ้าง จีนเขาออกกฎหมายมานะบังคับให้การเล่นเกมเนี่ยของ
กำหนดผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยสามารถเล่นเกมได้เนี่ยไม่เกินวันละ

ให้เล่นได้ในตัวที่

นะนั้นเนี่ยในวันหยุดอื่นนะ
หรือว่าอีกทั้งยังจำกัดให้เล่นเกม

ไม่ให้เล่นนะในช่วงสี่ทุ่ม

เพื่อปกป้องไม่ให้เยาวชนเล่นเกมข้ามคืน

นอกจากนี้แนวทางดังกล่าวนี้ยังจำกัด
ไม่ให้เยาวชนใช้เงินจริง
ในเกมเกินกำหนดด้วย ครับ

ผู้ที่มีอายุ แปดถึงสิบหก ปีเนี่ย
จะจ่ายเงินในเกมได้สูงสุดแค่

แล้วก็มีผู้มีอายุประมาณสิบหก

จะใช้จ่ายเงินในเกม
เนี่ยนะ ก็ไม่ให้เกินสี่ร้อยหยวนก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท ใช่ ไม่อยากเชื่อเนอะ ดูสิมัน เป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะ ใช่นะ ก็เกิดขึ้นได้
นั้นแนวทางหลังรัฐบาลนี้นะจะถูกนำไปปรับใช้กับผู้ที่ให้บริการเกมออนไลน์
การที่รัฐบาลออกกฎระเบียบออกมาเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตลาด
เพราะว่าจะทำให้บริษัทเกมเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนพร้อมทั้งระบุว่าการดำเนินการ
เพื่อปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลจะทำให้เร็วที่สุดดี ดีมาก เป็นมาตรการนะ
ดาราสาวใสนางหนึ่งที่ชอบนัวเนียคลอเคลียร์กับคู่ของตัวเองจนคำว่าเหมาะสมนางไม่รู้จัก
เอาเป็นว่าชีจะเป็นใครเดี๋ยววันนี้ขอเอาเจ๊หว่างค้าขาออกมาอ่านหน่อยนะฮะ

โอ้ยดูสิมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าดาราสาววัยใสที่เห็นมาตั้งแต่เด็กด้วยนะแองจี้

ชีจะมีพฤติกรรมแปลกประหลาดโดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับแฟนนุ่ม
จะชอบก็ปกติเนอะจะชอบออดอ้อนทำตัวไร้เดียงสา
ยิ่งอยู่กับคนรอบข้างมากชีจะยิ่งอ้อนหนักเลย
เหมือนจะโชว์ให้คนเห็นว่านี่แหละแฟนฉันม้าออนภาหรือเปล่า
เพราะเราก็เห็นมามาตั้งแต่เด็กในวงการบันเทิง
ไม่ได้คุณแม่เพราะในนี้ไม่ใช่แม่ม้าเพราะเขาบอกว่าดาราสาววัยใส

แล้วคนนี้แหละแฟนฉันโดยเฉพาะเวลาไปเดินตามสถานที่ต่างๆดาราสาววัยใส
จะกอดแฟนกอดรัดก็ไม่เป็นไรเนาะ

เออกอดรัดฟัดเหวี่ยงโชว์ความรักให้คนอื่นเห็นแบบไม่แคร์สายตาใคร
นอกจากนี้พฤติกรรมของดาราสาววัยใสเวลาไปถ่ายละครก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ว่างจากคิวถ่ายละครปุ๊บก็จะเข้ามุมโทรศัพท์

หล่ออยู่เนี่ยกำลังคุยกับเจ๊หว่างอยู่เนี่ย

เนาะคุยกับแฟนหนุ่มก็ไม่เป็นไรเลย

วันไหนแฟนหนุ่มมาเฝ้าที่กองถ่าย

ดารารุ่นใหญ่หัวงอกหัวดำที่นั่งอยู่เนี่ย

ให้หลบมุมไป เพราะเกรงใจดารารุ่นใหญ่แต่ดาราสาววัยใสกับเวียงใส่ค่ะ จะเมาให้
หนูจะทำอย่างนี้ใครจะทำไมล่ะคะ ไม่ได้ว่าเลยเลยค่ะเอากันเลยสิคะ
นี่ขนาดไม่ได้นั่งอยู่นะ เออเอาก็เลยสิคะ ยิ่งนัวเนียกันหนักกว่าเดิมส่วนฝ่ายชายก็ยอมให้แฟนสาวทำทุกสิ่งเพราะรักดาราสาววัยใสมากแถมตัวเองไม่ค่อยจะมีเวลา ไม่ แฟนนะดาราสาวมากแถมตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีงานสักเท่าไหร่วะผู้ชาย ผู้ผู้ชายก็ไม่ค่อยมีคือ ก็คือเป็น เดี๋ยวถามก่อนถามเจ๊วางก่อน ว่างเมื่อไหร่ก็จะแวะไปกองถ่ายเออแสดงว่าเป็นแฟนดาราโอเคหน้าตาหล่อแน่ๆเลยเธอ ดีแล้วล่ะเลิศเนาะ เหมาะกันแล้ว
เป็นหลอนๆก็จะเป็นหลอนๆก็จะเคลียร์คลอ หนูถามว่า หนูถามเจ๊หว่างเลยว่าตกลงยังวัยใสอยู่เหรอคะคนนี้
เขาบอกว่าแหมเธอต้องเขียนให้คุมเคลือหน่อยสิเดี๋ยวโดนฟ้อง
นะฮะถ้าพี่ม้านั่งอยู่ในกองพูดว่าอะไร
โชว์เลยสิ เดี๋ยวเก็บตังค์ อืม

เคยเกิดเป็นลูกสาวคุณแม่หรือเปล่าคนนี้

อ้าวแล้วไม่ตึกเธอไม่ไม่ป้อน

ลูกสาวคุณแม่ที่คุณแม่นับแบบว่านับเป็นลูกสาวเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คน

แล้วไหนแบบว่าตั้งแต่เด็กเลยเหรอ?

เออมีเหรอ

รายการต่อไปนู่นรายการถามตรงๆอะ อ่า

แท่นเป็นหนูน้อยขวัญใจแฟนอีกครั้งสำหรับอาเธอร์เว้ย

ที่จะปรากฏตัวอยู่ในคลิปวีดีโอแบบเป็นประจำ

แล้วก็มีงานอีเวนต์เยอะจริง
ทำเอาแฟนประทับใจในความน่ารักสดใส

ล่าสุดครับมีเหตุทำให้น้องอา
เธอจะต้องร้องไห้โดยแน็กชารีเนี่ยได้เผยคลิป
น้องยิ้มทั้งน้ำตาลงไอจีพร้อมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย
มีเด็กร้องไห้วันนี้ ขำมากตูนตูนคือแม่อาเธอร์เนี่ย
พี่สาวของแน็กเองเนี่ยที่สำคัญ
ทุกรีวิวผมใช้งานคนท้องให้ช่วยถ่ายมาตลอด
คือคนที่ถ่ายคลิปก็คือแม่ของอาเธอร์นั่นแหละ
ตอนนี้กำลังมีน้องอีกคนนึงนี่หน้าเหมือนแน็กไหม
ไม่ใช่ตอนแรกเราจะถ่ายรีวิวกันใช่ไหม

ตุนตุนคือใคร นี่ นี่
ตุนตุนคือคนที่คอยถ่ายวีดีโอให้เราทุกรีวิวใช่ไหม
แต่ว่าเรากำลังจะถ่ายแล้วอยู่ดีตูนจะต้องไปคลอดน้องแล้ว

แล้วเดี๋ยวเราไว้ค่อยไปเยี่ยมตูนตูนโอเคไหม โอเค

ตายหน้าตาดีหมดนะลูกของไอ้ตูนเนี่ย

ดีก็คือหน้าโครงไอ้แน็กกันหมดเลยอะ
บ้านนี้โครงนี้มันเป็นลูกเซี่ยวมาไง

แล้วก็จริงแล้วก็ถ่ายรีวิวเนี่ย

แล้วก็คือจะไปคลอดน้องของอาเธอร์นั่นแหละ

พี่สาวและครอบครัวผมแข็งแรงไปเองได้

เพราะไปถึงอาจจะต้องไปรอนานมาก
หรือว่าสบายค่อยไปหาตูนกัน

แล้วก็บอกขอรีวิวอาเธอร์เยอะนะครับนะฮะตอนนี้

มีคนจ้างฉันนะไม่เคยมีใครจ้างฉันรีวิวนะปกติ
ให้ม้าด่าเหรอฮะ ไม่ล่าสุดนี่พี่

แต่พี่ม้าไม่ไม่ขนาดลูกอมเป็นลูกเหม็นแทน

เจี๊ยบละนาใส่ชุดว่ายน้ำเลย

ฉันโชว์ชุดไว้น้องไว้ แอดคาราบาวเซียรี่อ่านข่าว อ่านข่าวอ่านข่าว อ่านข่าว เดี๋ยวไปไกล ไปไกลกว่านี้ เอาน้ำหยอดนี่ดังคาราบาว ต้องบอกงี้เราเคยนำ
แอดแอดแอดแอด เนื้อเปะมากตรงนี้นะฮะพี่แอดทำไมครับ ทำไม

ที่สมาชิกวงคาราบาลก็คือเชอรี่เมฆวัฒนา ครับ
ที่มีชื่อว่าเชียรี่เมฆวัฒนา

ผมไม่ทำตามคำสั่งของพี่แอดอีก ต่อไป นะครับ เขาเล่นกันใช่ ไหมสรุป
เขาเล่นกัน
ถึงข่าวอวสารของคาราบาลกันละคราวนี้
ผลปรากฏล่าสุดเนี่ยทางเพจเนี่ยเพจอะไรเนี่ย
ก็ได้ออกมาเผยภาพของพี่แอดกับเชอรี่เนี่ย
กำลังนั่งกอดคอกันดู
นั่นแหละ ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง สุดท้าย ครับ

คนแก่มันเล่นหยอกกันแรงไป

คอนเสิร์ตฉลอง สี่ สิบปีก็ นี่ไง
ก็นี่ไงเล่าเรื่องของเรื่องโถเอ้ยพี่น้องครับ

เราเตรียมตัวนะนับถอยหลังแล้วนะครับ

นี่ไงก็ประมาณนี้แหละ
เข้าใจเล่นนะยาปูนนี้ละ

ในบริษัทวงการบันเทิงของเรามี outing เกือบทุกบริษัท

แล้วก็โอ้โหเขารวมตัวกันเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าแค่

แล้วยิ่งตอนนี้นะโอ้โหหล่อเยอะมากเลย

อะไรเหรอ นาดาวเอาติ้งนี่คุณดูสิ ต้าเหนิงไปทำอะไรเธอ เพื่ออะไร
นานยังไม่รู้ของอะไร ไม่รู้หรอกนาดาวก็ไม่รู้ นาดาวนี่ก็ชื่อคน อยากให้สปอนเซอร์แปะกล้วยเข้ามาจังเลยอะ มันเป็นธรรมเนียมของค่ายนาดาว
กอกเนี่ยจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมิตรภาพกับนักแสดงในค่ายไปร่วมปาร์ตี้กัน อ๋อเข้าใจ
ก็มีน้องตอนรู้สึกพี่พัชระก็ไปด้วย

มีอยู่เขาไปถ่ายคุณแม่ อ๋อเหรอเขาถ่ายจากผู้ชาย

ขนทัพไปปาร์ตี้กันริมทะเลมีกิจกรรมให้ร่วมกันทั้งแบบว่า
แข่งขันเกมพายเรือเล่นดนตรีกันนะครับ

นาดาวเอาติ้งสองพันสิบเก้ามันเลิศ เลิศ
มันคนแชร์กันไปหมดเลย แค่

แนวนี้ไม่ใช่คุณแม่ไงคุณแม่ชอบแนวแบบมีติดมันนิด หน่อย เอ อ เออเนี่ยพี่ม้าดู เดี๋ยวพี่ม้าเป็น แบบพี่ม้าว่ายมาแล้วโผล่มา
ตรงกลาง ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบเลย เพราะคุณแม่ชอบแนวติดมันตอนนี้กำลังขุนอยู่ ดูดิ น้องต่อ เราจะไม่แก่ยังไง โอ้โหเสือร้องไห้ ชอบแบบจับปี้จับ พี่จัมมี่

แก่เกินอะไรไม่แก่เรามีเกาหลีอยู่แก่อะไร

เข้าเข็มอีกแล้ว เด็กก็เด็กเธอมาแก้ผ้าแข่งกันมา

อะไปนานารายบีนากับเวย์ นะฮะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามีภรรยาคู่นี้นะครับผม
ชาวฮิปพอปนานาเผยเวสามีตัวเองเครียดหนักครับ
ลาออกจากวงไทเทเนียมแจงความสัมพันธ์กับขันเงินแล้วก็เดย์
นะครับผมเป็นเรื่องที่ต้องตกตะลึงกับแรปเปอร์หนุ่มเวย์ไทเทเนียมประกาศ
ลาออกจากวงไทเทเนียมที่อยู่กันมาถึง สิบเก้า ปีนะฮะ
แล้วก็ทำแฟนเนี่ยแฟนเพลงเนี่ยช็อกไปตามตามกัน
แล้วก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มเว
กับอีกสองสมาชิกหนุ่มในวงอย่างขันเงินเนื้อนวลแล้วก็น้องเดช
ปี ถูกต้องอยู่กันแบบเป็นชีวิตของเขาเลยนะครับ
ล่าสุดสาวนานาได้ออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนี้เนี่ย
เขาไม่ได้อยากตัดสินใจแบบนี้มั่นใจว่าเขาทำ
เขาก็ทำใจยากเหมือนกัน กับสิ่งที่เขาเนี่ยต้องตัดสินใจลงไป
แต่นานาเชื่อว่าเวย์เป็นคนทำอะไรก็ก็ตามในชีวิตเขาเนี่ย
เขาทำทุกอย่างด้วยใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเขารักแฟนเพลงเขามาก
แฟนเพลงก็เป็นแฟนเพลงที่เขารักกันมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยของของของเดย์ของเวเวเนี่ย
ต้องบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เขาจำเป็นต้องตัดครับ
ส่วนความสัมพันธ์ของเพื่อนในวงมันเป็นเรื่องที่เป็นภายในจริง
มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับเวลาคนรักกันในครอบครัว
และบางทีเนี่ยเราไม่อยากต้องออกมาพูดมากกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องของครอบครัวจริง
และอยากให้แฟนเพลงทราบว่าเขาไม่ได้อยากตัดสินใจแบบนี้เลย อืมก็

ต้องกลับมาเจอกันอย่างแน่นอนแต่ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิม อะเมย่าซะหน่อย
ย่านี่สิก็ ได้สามีรวยไหม
ได้สามีก็เรียกว่ามีสตังค์นะ
ก็เป็นเจ้าของ ทีเดียวเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่สวิสเลยทีเดียว
ก็แต่งงานกันมาสามีเขาชื่อฟิลิปบรามัส
ดูหน้าตาคงจะจำกันได้เนอะ
จริงแล้วเนี่ยนะเขามีทายาทด้วยกันแล้วนะ
ปิดตัวน้อยเราเคยสัมภาษณ์เขาในสามแซ่บเบลิน

ก็มีข่าวลือเกิดขึ้นว่าทั้งสองคนนี้เขาแยกทางกันแล้ว

หลังจากที่ระยะทางที่มันห่างกันบ่อยมาก
ต่างคนต่างก็มีความสุขในที่ที่ของตัวเองจากมามากกว่า
นั้นทำให้เราเนี่ยต่างคนต่างมีความรู้สึกว่า
ที่เป็นอยู่มันไม่สามารถเติมเต็มความรักได้

อย่าให้ฉันต้องอวยพรอะไรอีกเลยนะ
ในเรื่องของความรักเนี่ย มันก็ให้มันเล่า ทำไมอะ แม่
พี่ม้าอวยพรเละทุกคู่ เออ บ้านบึ้ม
จริงเหรอ อวยพรให้คู่ตัวเองสิ
แม่ก็อยากตบปากนี่เป็นอะไร เสียห้าร้อยตบปาก
เดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิด อืมดูสิดูดู เหรอ
เออดูสวยผิวพันธ์เปล่งปัง เหนื่อยมาก